ที่ของตำรวจต้องจับกลุ่มโจร
ขโมยคนร้ายหรือว่าปราบรามสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะ แต่คลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้
เขาว่ากันว่าตำรวจนายนี้เป็นถึงสารวัตรสืบไปเป็นเจ้ามือไฮโล
คือสารวัตรเอก แห่งสอนอปทุมวัน นี่เป็นโรงพักเกรดเอในกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวก่อนมองในแง่ดีท่านปลอมตัวไปหรือเปล่า
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันปลอมตัวเนียนสักขนาดนี้
ไปดูกันหน่อยคลิปนี้มีคนเขาถ่ายมาเขาบอกว่าเนี่ยนะ
ผู้ชายที่วงกลมสีแดงเสื้อขาวใส่แมสอยู่
เป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลคือตำรวจยศถึงพันตำรวจโทก็คือสารวัตรเอกนะฮะก็
สารวัตรเป็นเจ้ามือเขย่าไปชาวบ้านก็แทงกันไปข้าง
บ่อนนี้เปิดกันแบบไม่กลัวกฎหมายเพราะอะไรล่ะก็ตำรวจเป็นเจ้ามือน่ะ
เป็นสารวัตรด้วยอะชาวบ้านก็เล่นกันโจงครึ่ม
นะมีคนส่งคลิปนี้ต่อต่อกันไปแล้วก็มีคนจำได้ว่านี่คือสารวัตรเอก
ในเวลาต่อมาเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ก็ไปถามท่านพันธุ์ตำรวจเอกกิษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะตอนนี้เนี่ยทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรขออภัย
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหกก็คือพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์เนี่ยได้สั่งให้ผู้กำกับการ
สนปทุมวัน นะฮะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียกตัวมาสอบปากคำสอบสวนซะ
รายงานผลให้ทราบเร็วที่สุดด้วยถ้าพบว่าใช่สารวัตรเอกจริงทำผิดจริง
ต้องลงโทษทางวินัยแล้วทางอาญาอย่างเด็ดขาดพร้อมพิจารณาเอาผิดผู้บังคับบัญชา
ปล่อยประละเลยไม่ใส่ใจกำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย
เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่อย่างที่ทราบกันดีว่า
สนปทุมวันก็เป็นโรงพักเกรดเอแล้วถ้าเกิดว่าตำรวจระดับสารวัตรไปทำซะเองนี่
โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ของวงการตำรวจเดี๋ยว
วันนี้ทั้งวันคงต้องตามเรื่องนี้กันต่อ อืม ให้โอกาสท่านพูด ค่ะ